ถามคุณผู้ชมกับคุณทัศนัยแบบนี้ค่ะว่า

มีแต่ว่าในรูปปั้นตามวัดที่เขาปั้นเอาไว้ให้ดู

แต่ว่าจะพาไปดูเปรตสองตนที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพิศนุโลก
มายืนแลบลิ้นปลิ้นตาอยู่กลางวันแสกแบบนี้เลยนี่ค่ะ

คือเปรตตามที่เราเห็นตามภาพยนตร์ตามหนังก็จะเป็นสูง
สูงสูงปากเท่ารูเข็มแล้วก็เสียงแหลม
แล้วก็จะไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรแบบนี้นะ
เนี่ยค่ะความสูงของเปรตสองตนนี้กว่าสิบเมตรเลยนะคะ
ยืนอยู่ข้างเมนท้ายวัดแจ่มสุวรรณในตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
หลายคนผ่านไปผ่านมาก็บางคนก็ขำบางคนก็ตกใจบางคนก็กลัวเหมือนกันนะ
เด็กเนี่ยมักจะกลัวกันเพราะว่าตัวอะไรไม่เคยเห็นหน้าตาน่ากลัว
พระอธิการสวาสปัญญาวโรเจ้าอาวาสวัดเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
เปรตสองตนนี้มีที่มาอย่างไร
มีโยมคนนึงค่ะบ้านอยู่ติดกับวัด
มาวัดแล้วก็เหมือนพูดเล่นนะคะพูดขำในวัดว่า
เนี่ยถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะจะสร้างเปรตถวายวัดเลย

ใช่กลับไปปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเลขสองศูนย์

งวดที่สิบหกตุลาคมปีที่แล้วนะคะ
ได้เงินมาหกล้านบาทก็เลยมาขอเจ้าอาวาสบอกว่า
ขอสร้างเปรตไว้ที่วัดได้ไหมเพราะว่าพูดไปแล้ว

ก็เพิ่งจะสร้างเสร็จเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เอง

อยากให้ญาติโยมที่มาวัดและเห็นเปรตสองตนนี้เนี่ย

ประพฤติตัวให้ดีอย่าทำบาปอย่าลักของวัด
อย่าลักเงินพ่อแม่อย่าทำร้ายร่างกายพ่อแม่
นินทาว่าร้ายคนอื่นอย่าเป็นชู้กับผัวเมียชาวบ้าน
เพราะเหล่านี้นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้เราตายไปแล้วจะกลายเป็น

ก็เป็นกุศโลบายทางด้านธรรมมาด้วยอย่างหนึ่งแหละ